คุ้มครองให้ท่านที่ปรึกษา ขอกว้างๆหน่อยครับขอกว้างหน่อยครับ ถอยถอยถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับข้างหน้าได้แล้วให้
ไหนไหนไม่ นั้นนั้นนั้น ช่วยอ่านตรงนี้หน่อย มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ โฆษณายี่ห้อหน่อย
ของพรรครวมพลังประชาชาติไทย
เราก็ จะชักชวน กรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคทุกคน
ร่วมกัน ระดมสมองระดมความคิด
แล้วก็จะมอบหมายให้ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ไปเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของท่านนายกรัฐมนตรี ภาระของรัฐบาล
ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของครอบครัวผู้ใช้แรงงาน
ซึ่ง คงจะ เจอภาวะการว่างงาน

แต่เราจะยึดหลักแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียง ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานไว้
เป็นหลักในการทำงานในคราวนี้
คราวนี้เราจะทำให้กระทรวงแรงงานเนี่ย เป็นกระทรวงเศรษฐกิจที่สำคัญของ บ้านเมืองนี้
นี่คือความหวังความตั้งใจของพวกผมนะครับ
ตอนนี้ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมคะว่าเรายังครองเก้าอี้กระทรวงแรงงานอยู่อะค่ะ
ผมได้รับคำถามนี้บ่อยมากเลย
ผมเรียนพวกเราครับว่าในประเทศไทยวันนี้เนี่ย
ต้องฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
พวกเรามีหน้าที่ร่วมแรงร่วมใจกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพื่อที่จะ ทุ่มเททำงานนำความสุขกลับมาให้ประชาชนได้
ท่านประกาศชัดเจนนะครับ ผมไม่ได้พูดจาไปประจบสอพออะไรท่าน
เพราะว่าผมไม่ได้ไปมีตำแหน่งอะไร
แต่ว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกแถลงการครั้งหลังสุด
เรื่อง การที่จะรับฟังข้อเสนอความคิดเห็นจากประชาชน
ขอให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้ร่วมกันคิด ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
แล้วก็ขอให้ประชาชนได้เป็นผู้ประเมินผลการทำงานของรัฐบาลของฝ่ายบริหาร
ถ้าคนอื่นพูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นวาทกรรม
แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดผมเชื่อว่า ท่านคิดท่านเชื่อมั่น
ท่านยึดถือแนวทางนี้จริงๆ
ผมจึงถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของประเทศไทย
ที่ผู้นำให้ความสำคัญกับประชาชนอย่างจริงใจ
เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็มีหน้าที่ ช่วยท่านทำงาน นะครับ
ท่าน คิดท่านประกาศอะไรออกมาเราก็ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน
ส่วนคนอื่นจะมีข่าวลือข่าวลวงข่าวปล่อย
เราอย่าไปเสียเวลานะครับ เอา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหลัก